ธีรทรบุญมาทันออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับ
โยโกมาเอฟมารินอสเก็บสามคะแนนแรกที่เกาหลีใต้ครับ

และอีกหนึ่งลูกครับเป็นบอลยาวทะลุช่องจังหวะนี้เข้าไปครับ
คนเปิดฉลาดนะครับเปิดในกดดันเลยครับ
เพราะว่าไม่สกัดในข้างหลังมีผู้เล่นของมารินอสรออยู่
สุดท้ายเนี่ยคิมจุนซูครับ สกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเอง

ซอนจุนโฮครับไปตัดเกมรับเหลืองที่สองเป็นใบแดง
ชุนบุ๊กเหลือสิบคนตามหลังสองสกอร์ผู้เล่นเหลือน้อยกว่า
ก่อนที่นาที แปดสิบ ครับ ยูจิ คาจิคาวะ ประตูของมารินอสออกมาเล่นนอกเขตนะครับ
แล้วก็พลาดถูกโชคิวซุงยิงสวนให้กับชุนบุ๊กไล่มาหนึ่งต่อสอง
ทั้งที่คนเหลือน้อยกว่า แต่สุดท้ายครับนาทีแปดสิบสอง
เกมกำลังเข้มข้นชุนบุ๊กมาเหลือเก้าคนครับเมื่ออียองนั้นโดนเหลืองแดงไล่ออก
จบเกมครับเป็นมารินอสชนะ สองหนึ่ง เก็บสามคะแนนแรกครับ
หลังจบเกมนี้ครับก็มีแฟนบอลไทยนะครับไม่พอใจในจังหวะที่มารินอส
เสียประตูจากการไปเล่นนอกเขตโทษของประตูซึ่งก็เป็นการเสียประตูแบบเดียวกัน
ส่วนตัวว่าขอร้องทุกคนนะครับอย่าตามไปต่อว่าเพื่อร่วมทีมของเขา
บอลเท้าสู่เท้าและกุญสืออันเก้ปอสเตโคกลูนะครับ
ก็บอกว่าอย่ากลัวความผิดพลาดและยังมีวันพรุ่งนี้ให้แก้ไขเสมอครับ